ช่วงนี้ใกล้สิ้นปีใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าพี่มาช่ามีเรื่องราวปวดหัวรับสิ้นปีกันไปเลยนะคะ
เมื่อพี่มาช่าเขาโพสต์ค่ะว่าอยู่เนี่ยมีสาวหล่อท่านหนึ่งนะคะ
ซึ่งแอบอ้างนะว่าเป็นแฟนคลับค่ะแล้วก็อ้างมโนไปต่าง
เรื่องเที่ยวไปบอกใครต่อใครว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับ

ถูกต้องค่ะแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้อย่างนี้เพราะนักร้องสาวเนี่ยขอไว้มโนไปไกลเหมือนกันนะคะ
โดยพี่มาช่าค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเคลียร์ทำความเข้าใจกับน้องคนดังกล่าวแล้วนะ
ว่าเธอไม่ใช่แบบความรสนิยมมันไม่ใช่ทอมดี้นะเป็นผู้หญิง

ชอบเธอได้แต่อย่าคิดเกินเลยถึงขั้นนั้นเลยเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
แต่สาวหล่อคนดังกล่าวค่ะก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมนะ
เจ้าตัวค่ะทนไม่ไหวต้องออกมาโพสต์ชี้แจงในครั้งนี้
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยข้อความสุดแซ่บเลยค่ะฟังแล้วก็สะดุ้งเหมือนกัน
พี่ไม่นึกเลยนะว่าการเจอครั้งเดียวในชีวิต
จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาถึงทุกวันนี้

เป็นจำนวนมากเลยนะคะช่วงนี้พี่ช่าเจอบ่อยนะ
ก่อนหน้านี้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีคนมาตามอยู่ที่บ้าน
อันนั้นเป็นผู้หญิงนะ ใช่แปลว่ามีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันเหมือนกันนะ
เออนะคะจะบอกว่าพี่มาช่าก็เป็นขวัญใจเหมือนกันนะ
ทุกเพศทุกวัยเลยดีกว่า ทุกเพศทุกวัยเลย